ท่านผู้ชมครับจำเรื่องราวของน้องก้าวได้ไหมฮะ
น้องก้าวเนี่ยก่อนหน้านี้ทางคุณแม่คุณพ่อขายอาหารตามสั่งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็มีการพูดถึงกันในโลกออนไลน์นะครับ
เพราะว่าที่ขายอาหารกันอยู่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ได้ประกาศปิดร้านชั่วคราว
ขอลูกค้าอย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะ เจอกันอีกทีเมื่อกลับมาเปิดค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
คือลูกค้าที่มาที่ร้านแล้วเห็นร้านปิดแล้วเจอป้ายนี้เข้าไป
ใจสั่นเลยนะ ใจเลยอะค่ะ ถูกต้องคุณรัชพร มันบีบหัวใจเหลือเกิน
ทุกคนก็พากันแสดงความเป็นห่วงส่งกำลังใจไปให้
ร้านอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงเชียงใหม่นะฮะค่ะนี่นะครับ
ส่วนบ้านเนี่ยเขาอยู่ที่อำเภอฝางกัน ที่ว่าว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยฮะ
เจ้าของร้านเนี่ยบอกต้องหยุดหลายวันเนี่ยจะเป็นวันหรือเป็นเดือนเนี่ย
เพราะลูกชายป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอยากใช้เวลาอยู่กับลูกเนี่ยนะฮะ
ลูกชายคือน้องก้าวครับเด็กชายสารวินมแลกู่อายุสิบปี
นี่คือน้องก้าวนะครับป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะสุดท้าย
แล้วมีโรคแทรกซ้อนหลายโรคด้วยนะครับลมชักเบาหวานภูมิแพ้
ต่อมอดินอยโตนะครับ ไม่สามารถรักษาได้ด้วยการทำคีโมแล้วก็ฉายแสง
คุณพ่อคุณแม่เลยตัดสินใจว่าพาลูกชายเนี่ยกลับบ้านเกิดที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ดีกว่า
ทีแรกก็อยู่ที่ร้านด้วยกันนะปิดร้านสองมิถุนายนสามมิถุนายนที่ผ่านมา
พากลับบ้านบ้านเกิดที่อำเภอฝาง เพื่อให้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันให้นานที่สุด
ไม่ทำแล้วคีโมเพราะว่าร่างกายไม่ไหวรับคีโมไม่ไหว ค่ะ
จากสามมิถุนายน วันนี้เก้ามิถุนายนใช่ไหม ใช่ค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณแม่น้องก้าว แจ้งมายังผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกหลังจากปิดร้านมา แล้วพาลูกชายกลับมาบ้านเกิด
อาการของลูกก็แย่ลงทุกวัน ซึ่งครอบครัวก็รู้อยู่แล้ว ว่าเดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้น
ตัวเธอกับสามีคนในครอบครัวก็ช่วยดูแลลูกชายอย่างดีที่สุด

และเช้าวันนี้น้องก้าวเสียชีวิตแล้ว

เช้าวันนี้นะฮะนั่นเท่ากับว่าได้กลับมาอยู่บ้านเจ็ดวัน
คุณพ่อคุณแม่ของน้องก้าวบอกว่า
จากนี้ไปก็คงจะจัดพิธีศพให้กับลูกชายนะครับ
ก็จัดที่บ้านนี่แหละที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
จากนั้นจะชาปนกิจน้องก้าวจันทร์ที่สิบสองมิถุนายน
พร้อมกับฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เธอแล้วก็ครอบครัว

รู้สึกว่าทำดีที่สุดแล้วค่ะค่ะ
แต่ถ้าถามว่าระยะเวลามันสั้นไหม
มันก็สั้นกว่าที่เราตั้งใจไว้
เราตั้งใจไว้ว่าสักเดือนหนึ่ง
ที่เราจะกลับมาดูแลลูกค่ะ
แต่อันนี้มันก็เร็วเกินไปค่ะ
มันก็เสียใจแหละเสียใจแต่ว่าต้องทำใจค่ะ
ไม่คิดว่าน้องจะไปเร็วขนาดนี้เลยฮะ
ก็ตอนนี้ก็ยังทำใจไม่ได้
ชาปนกิจวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับสิบสองมิถุนายน
หลังจากนั้นคุณแม่น้องก้าวคุณพ่อน้องก้าวก็ฝากแจ้งนะฮะ
ลูกค้าที่ให้กำลังใจกันมาตลอด
ร้านวินวินร้านอาหารตามสั่งที่ตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่

แต่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้เหมือนกันว่าจะไปเมื่อไหร่

แล้วคงต้องขอใช้เวลาทำใจอีกสักระยะหนึ่ง
ก็ฝากแจ้งทุกท่านช่วยกันให้กำลังใจด้วยแล้วกันนะครับ